ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูปัญหาในครอบครัว
จนในที่สุดกลายเป็นเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
พ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงไม่ถูกกัน

จนกระทั่งล่าสุดนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมา
สบโอกาสค่ะลูกเลี้ยงแอบเข้าไปในห้องนอนของพ่อเลี้ยง
ใช้มีดไปจ้วงแทงกลางหลังตอนนั้นเจ็บสาหัสนะคะ
แต่สุดท้ายทนพิษบัตรแผลไม่ไหวไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
นี่นะคะจุดเกิดเหตุ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณห้าทุ่มของคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสพเมืองราชบุรีไปตรวจสอบ
ตอนแรกเป็นเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมภายในห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่ที่เก้าตำบลอ่างทองอำเภอเมืองราชบุรี
ที่เกิดเหตุไปพบนายสิริชัยอุ่นอ้วนอายุสามสิบสามปีถูกแทงด้วยมีด
ตอนนั้นอาการสาหัสนอนอยู่บนที่นอนหมดสติเลยนะคะ
กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
ทีนี้จากการสอบสวนนางสาวอุไรวันเหมือนทองวารีอายุ สามสิบสอง ปี

ภรรยาของผู้ตายหรือว่าเมียของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
คนก่อเหตุคือนายทงอายุสิบหกปีเป็นลูกชายแท้ของตัวเอง
เป็นลูกเลี้ยงของนายสิริชัย
ซึ่งที่ผ่านมาสองคนเขาไม่ค่อยถูกกันแล้วค่ะ
มีปากเสียงกันมาตลอดแล้วก็บ่อยด้วย
ก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
แต่ก็ตอนนั้นเข้าไปห้ามไม่ทัน
จนกระทั่งนายสิริชัยเข้าไปในห้องนอน
นายทงเนี่ยนะคะสบโอกาสถือมีดเข้าไปเลยค่ะ
ถือมีดปลายแหลมเข้าไปแทงกลางหลังหนึ่งแผล
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปไปหาเพื่อนเจ้าหน้าที่ก็เลยปิดล้อมจับกลุ่มแต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยถือมีด
อาวุธที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะวิ่งฝ่าวงล้อมหนีเข้าไปในป่า
ซ่อนตัวอยู่ที่คลองชลประธาน
สุดท้ายต้องยอมจำนวนนะคะยอมมอบตัว
พร้อมกับอาวุธมีดของกลางค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเองก็ได้หลบหนีมาทาง ตำบลเจดีหักนะครับ
ทางแถวร้านมะม่วงคู่นะครับเป็นคลองชลประทาน
ก็ได้ลงไปหลบอยู่ในคลองชลประธาน
จนกระทั่ง น่าจะ หนาวนะครับ นะครับแช่น้ำอยู่หนาวคราวนี้ก็เลย
ทางเจ้าที่ตำรวจเกลี้ยกล่อมนะครับก็เลยยอมยินยอมมอบมอบตัว

พนักงานสอบสวนสพเมืองราชบุรี
มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยอะ สิบหกปีอะ สิบหกปี